ส่วนเหตุการณ์นี้ครับภาพที่มิ้นและคุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ย
หลายคนบอกว่าโอ้โหสงสารมันมันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งไปเจอว่ากลายเป็นศพในบ่อเลี้ยงปลา
นอนคว่ำหน้าอยู่มีแผลที่หัวเนี่ยเหมือนหัวแตก
ไม่รู้โดนทุบหรือโดนตีหรือเกิดอะไรขึ้น
ทันทีที่เจอร่างของเขานำร่างขึ้นมาบนบกเสร็จปั๊บเนี่ย
เมียผู้ตายพาลูกสาวมาอายุสี่ขวบก้มกราบลาคุณพ่อ
คือร่างที่ไร้วิญญาณตรงนั้นเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้ฮะอ๋อ

ปีครับเป็นเมียของนายซอริวอายุ๓๕
นายซอริวนี่คือคนตายนะฮะที่นำร่างขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย
สภาพตอนที่ไปเจอร่างนายซอริว ลอยคว่ำหน้าอยู่ที่บ่อปลา
ซึ่งบ่อนั้นมีความลึกประมาณเมตรหนึ่งเห็นไหมฮะ
บ่อน้ำอยู่ไกลข้างหลังเนี่ยตรงนี้
บ่อนี้อยู่ในพื้นที่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
เมียผู้ตายร้องไห้พร้อมทั้งพาลูกสาวอายุสี่ขวบ
มากราบลาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายฮะ ตำรวจสภบางบ่อรับแจ้งว่า
ตอนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาบอกว่าที่บ่อเลี้ยงปลา

พื้นที่กลางระหว่างพื้นที่ก่อสร้างก็จะมีแคมป์ที่พักคนงานของผู้ตาย
ตั้งอยู่ด้วยแล้วก็มีกำแพงสูงกั้นเอาไว้
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นแคมป์ที่พักคนงานของบริษัทซ่อมเครื่องจักรการเกษตร
แต่ว่าเดินเชื่อมไปที่บ่อปลาได้นะฮะก็คือมีบ่อปลาอยู่แล้วก็มีแคมป์ประกบ
ด้านในสุดของบ่อปลาเลยเป็นบ้านพักเจ้าของบ่อปลาครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างของผู้ตายขึ้นมาบนฝั่ง
พบว่าตายมาแล้วไม่ถึงยี่สิบชั่วโมง
สภาพศพใส่เสื้อยืดแขนยาวสีฟ้า
แต่ที่น่าแปลกคือเขาไม่ได้สวมกางเกงเลยฮะทั้งข้างนอกข้างในคือล่อนจ้อนเปลือยเปล่านะ
ครึ่งล่างลงไปเนี่ยนั่นก็แปลกใจแล้วทำไมต้องแก้ผ้า
แผลที่หัวเนี่ยมีแผลแตก มีแผลฉีกที่คางริมฝีปากล่างแตก

และเจอตะข่ายดักปลาที่มีปลาติดอยู่ด้วยเพราะว่าเห็นว่าไปงมหาปลากันคืนก่อน
สอบถามเมียผู้ตายโดยมีเพื่อนร่วมงานของผู้ตายช่วยเป็นล่ามแปลให้
บอกว่าเกือบสามทุ่มเมื่อคืนนี้
ผู้ตายกับเพื่อนอีกสองคนคือนายซอโมอายุ สามสิบห้า และนายตีนาอายุ ยี่สิบเจ็ด
รวมแฟนเธอด้วยสามคนปีนข้ามกำแพงไปจับปลาที่บ่อ
ตอนจับปลาอยู่มีแสงไฟส่องมาจากอีกด้านของบ่อปลาเพื่อนสองคน
ซึ่งอยู่บนฝั่งก็เลยวิ่งหนีกลับไปที่พัก
ปล่อยให้ผู้ตายซึ่งอยู่ในบ่อน้ำเนี่ย เขาก็อยู่ต่อไปโดยที่
ชะตากรรมว่าเป็นตายร้ายดียังไงตอนนั้นคงอาจจะเป็นอารมณ์ตกใจกลัวด้วยเพราะอย่างที่บอกว่าในสุดของบ่อปลาจะเป็นบ้านเจ้าของบ่อ
แล้วเนี่ยเขาปีนไปแอบดักปลาไปจับปลากัน
พอเห็นแสงไฟเลยคิดว่าเจ้าของเขาจะมาจับหรือเปล่าก็เลยพากันหนี
ทุ่มเมียของผู้ตายไปถามหาผู้ตายกับเพื่อนสองคนที่ชวนไปดักปลาด้วยกัน
คนนั้นบอกว่าไม่รู้นึกว่ากลับมาที่ห้องพักแล้ว
ไปกันตอนประมาณเกือบเกือบสามทุ่มนะฮะ
นี่ประมาณสักสองชั่วโมงเสร็จผ่านไปก็ยังไม่เจอ

หัวหน้าคนงานเข้าไปที่บ่อปลาแล้วไปพบร่างผู้ตาย
ลอยจมอยู่ที่ บ่อปลาแห่งนี้ฮะ

เขาไม่วิ่งค่ะเขาบอกว่าไปก่อนเขาก็มา
ฝั่งโน้นเห็นถูกไหม

ใช่ค่ะเขาไม่ได้กลับไปนอนค่ะ
ในเอ็มอายุ สามสิบ ปีเป็นคนงานของบริษัท

ซึ่งอย่างที่บอกว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ่อปลานะ
บอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้ประมาณสองทุ่มครึ่ง
ตัวเขากับเพื่อนก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าห้องพัก
และมีเพื่อนที่อาบน้ำอยู่หลังบ้าน
เดินมาบอกว่าได้ยินเสียงและเห็นคนอยู่ที่บ่อปลาก็เลยพากันออกไปดูแต่ไม่เจอ
ก็เลยเอองั้นก็กลับเข้ามาดื่มต่อ

จากหัวหน้างานของผู้ตายเดินมาหาแล้วบอกว่าลูกน้องหายตัวไปติดต่อไม่ได้
ก็เดินดูไม่นานก็ไปเจอร่างจมอยู่ในน้ำ
แล้วเมาหรือเปล่าก็เลยจมน้ำ
แล้วบอกด้วยนะครับว่าตั้งแต่มีแคมป์คนงานมาตั้ง
มักจะมีคนงานแอบย่องมาขโมยปลาในบ่ออยู่บ่อย

ให้ช่วยดูแลเป็นหูเป็นตาให้หน่อย

แล้วมีพี่เขามาอาบน้ำอยู่หลังบ้าน ครับ ครับแล้วเขาก็เจอโผล่โผล่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็เลยไปตามผมมาดู ผม
ก็เอาไฟมาส่องหาดูแต่ไม่เจอหรอก ส่องหาประมาณห้านาทีผมก็กลับไปกินเหล้าเหมือนเดิม

แล้วรู้ยังครับว่าคนนี้เป็นใคร

ลงมาหาปลากันผมก็เปิดไฟ
ไล่อยู่ก็อยู่บ่อยอยู่แต่ไม่เคยจับได้สักที
พร้อมกับตำรวจชุดสายสืบไปเก็บหลักฐานเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจพบรอยเท้ามีสองรอยครับมิ้นคุณผู้ชม
ค่ะ เนี่ยฮะที่นั่งส่องนั่งจ้องกันอยู่ตรงนี้ ตรงคันดินเนี่ย
เป็นรอยเท้าที่ไม่ใส่รองเท้า
แล้วก็มีรอยเท้าที่ใส่รองเท้าปรากฏอยู่ครับ

และนี่ก็คือเป็นรอยเท้าที่มีใส่รองเท้า
นี่คุณดูนะเท้าเปล่าอยู่ข้างหน้า ค่ะ

ไม่รู้ว่าเป็นการเดินตามหรือเป็นการวิ่งตามวิ่งไล่หรือใด

ลักษณะเนี่ยมุ่งไปที่ห้องพักคนงานที่อยู่ด้านข้างบ่อปลา
ขณะเดียวกันตำรวจเชิญเพื่อนชาวเมียนมาของผู้ตายสองคน
และคนงานชาวไทยที่อยู่ใกล้ตรงจุดนั้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และนำรองเท้าของชาวบ้านในพื้นที่ไปเทียบกับรอยที่เจอที่บ่อน้ำ
ว่าเอ๊ะรองเท้าใครบ้างหรือเปล่า
แต่ดูทรงแล้วคล้ายจะเป็นทรงรองเท้าผู้ชายไหม

ใช่ไหมฮะ ลักษณะเหมือนทรงรองเท้าผู้ชายเลย

ระหว่างพื้นหน้ากับส้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ย
คุณดูมันจะมีบุ๋มลงไป ใช่ไหม ร่องลงไป ใช่
ถ้ารองเท้าผู้ชายที่แบบมีส้นนิดหนึ่งมันจะมีจังหวะเหลื่อมตรงนี้อยู่
ไม่รู้ว่ารองเท้าใครก็ต้องไปตรวจสอบนะฮะ
ของผู้ตายครับให้ข้อมูลผ่านล่าม
บอกว่าครอบครัวยังสงสัยและติดใจสาเหตุการตายมากเลย
เพราะว่าผู้ตายอย่างที่บอกว่ามีแผลที่หัวและที่หน้าผาก
หน้าผากเป็นแผลเหมือนขีดเป็นเส้นเลยนะ
คล้ายเป็นแผลขีดเป็นเส้นแล้วเลือดซึมมาตรงหน้าผาก

แล้วตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนไทยด้วย
เธอก็บอกตรงเธอกลัว
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมฮะ
ก็เขาก็วิ่งมา
แล้วเป็นแผลที่นี่ใช่มั้ย
ในทางคดีนะครับตำรวจให้ข้อมูลว่าจาก
หลักฐานที่พบเนี่ยคาดว่าคนร้ายใช้เหล็กครึ่งวงกลมเนี่ย
ปลาใส่ปลาไปถูกผู้ตายตอนที่กำลังดำผุดดำว่าอยู่ในบ่อ
ปลา ทำให้ผู้ตายหมดสติแล้วจมน้ำ นี่เหล็กนี้หรือเปล่านี่นะ
ฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นไอ้อุปกรณ์ชิ้นนี้แหละปลาลงไป เพราะว่า
ร่างของผู้ตายตอนที่เจอเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงหน้าผากเนี่ย
เป็นแผลแตก นะฮะ แต่ก็ยังสงสัยอีกว่าเอ๊ะแล้วทำไม กางกงกางเกงก็
ไม่ใส่เลยนะตอนที่เจอร่างเนี่ยจะใส่แต่เสื้อตำรวจกำลังรวบรวมหลัก
ฐานเพิ่มเติมครับเพื่อจะออกหมายจับผู้ก่อเหตุต่อไปดังนั้น
ถ้ามีความคืบหน้าทางคดีหรือว่ารู้ความแน่ชัดของเรื่องนี้